สถานการณ์โควิดเข้าไปแบบนี้หลายคนก็บอกว่าอยากจะอยู่แต่กับบ้านแล้วค่ะ
แล้วถ้าอยากจะกินของอร่อยช่วงนี้ก็เจอแหละ

เพราะมีการส่งหมูกระทะรูปแบบใหม่ด้วยการควบม้าค่ะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนี่ยคุณผู้ชมค่ะธรรมดาซะที่ไหนนะฮะ
หลายคนบอกว่าปกติพูดถึงม้าเนี่ยอาจจะเป็นราชรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่อันนี้แหละเป็นราชรสม้าค่ะ
เป็นของคุณพิมพนินะคะและคุณไพโรธค่ะ
สองสามีภรรยาผู้ไม่ยอมแพ้กับสถานการณ์โควิดค่ะ
ต้องการหารายได้เพิ่มในยุคที่โควิดระบาดแบบนี้ก็เลยตัดสินใจ
เอางี้กันดีกว่าเปิดบริการส่งหมูกระทะเคาะไปตามบ้านเลยค่ะ
สร้างจุดขายที่น่าจดจำและสร้างมูลค่าเพิ่ม
ด้วยการใช้เจ้าม้าที่เลี้ยงเอาไว้นี่แหละค่ะ
มาเป็นภาษณะในการส่งหมูกระทะและก็ตั้งชื่อร้านว่าอโอ
หมูกระทะนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สั่งหมูกระทะหนึ่งชุด
จะมีทั้งหมูทั้งไก่ทั้งกุ้งปลาหมึกแล้วก็ชุดผักแบบเยอะเลยนะฮะ
รวมไปถึงน้ำซุปเตรียมใส่ถุงเรียบร้อยขายในราคาชุดละคือถูกมากเท่าไหร่คะ

ยังไม่พอใจดีพี่แกแถมให้ด้วย
แถมน้ำอัดลมให้อีกหนึ่งขวดค่ะ
แล้วก็มาพร้อมกับถ่านหุงข้าวหนึ่งถุงให้กับคุณลูกค้าด้วยนะ
ทุกอย่างอยู่ตรงไหนคะไม่ได้ให้ม้าแบกไปนะ
แกแบกใส่หลังแกนั่นแหละอยู่ในเป้
ส่วนกระทะแล้วก็เตาแขวนไว้กับตัวม้าม้ารับได้อันนี้
แค่นี้ก็พร้อมส่งความอร่อยถึงมือลูกค้ากันแล้วค่ะ
และนอกจากนี้แหนไหนจะส่งแปลกแล้วใช่ไหมคะ
เวลาเจอม้ามาที่บ้านปกติเจอแต่หมาดิฉันไม่เคยเจอม้า
ม้าแบบนี้ขอถ่ายรูปหน่อยอันนี้ก็เป็นบริการใหม่ค่ะ
บริการถ่ายรูปกับม้าแล้วก็ให้ขึ้นไปขี่ม้าได้ฟรี
ไม่คิดเงินเพิ่มเลยสักกระบาทเดียวนะ
สำหรับผู้ที่สั่งหมูกระทะนั่นเองนะจ๊ะนี่

เพื่อเป็นการเรียกจุดขายหมูกระทะของคุณพี่เขาให้มากขึ้น
เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าถ่ายรูปถ่ายแล้วเอาไปไหนล่ะ
ไม่ได้เก็บไว้ในมือถือนี่ ก็ลงโซเชียลถูกต้องนะคะลงโซเชียล
โพสต์ในโซเชียลถือว่าแกได้ค่าโฆษณาไปฟรี
นี่ก็ทำให้ทางร้านของคุณพี่เขาอโอเนี่ย

ผลตอบรับตอนนี้แหมควบทั้งวันเลยค่ะ

ก็สั่งไปรับประทานกันได้ในครอบครัวนะคะ
ช่องทางเราขึ้นกันให้แล้วนะคะ

จำชื่อนี้จดเบอร์ไว้ใครอยากจะถ่ายรูปกับม้านะ
แต่ต้องใจเย็นนิดนึงเพราะว่าต้องเผื่อเวลาให้ม้าเดินทางหน่อย
ที่ชื่นชมนะเป็นการดึงจุดขายของร้านออกมา
ทำให้เป็นจุดเด่นแล้วก็คนจำได้
นี่ลองดูนะคะว่าตัวเองค้าขายอะไรแล้วมีจุดขายจุดเด่นอะไร
ดึงออกมาแบบนี้ช่วยได้เยอะ
ค่ะไม่ว่าสถานการณ์ไปแบบไหนก็สามารถที่จะทำงานทำรายได้ได้นะ